ชวนคุณผู้ชมมาส่งกำลังใจให้กับท่านนี้นะคะ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณสอนเพชรสอนสุพรรณ ครับ
ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะคะ แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสิริราช
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ คุณสอนเพชรสอนสุพรรณนะคะ
ก็ได้มีข่าวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยคุณแขกสิริโชคนะคะ
ซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยค่ะได้โพสต์ภาพที่โรงพยาบาลสิริราช
แล้วก็เปิดเผยอาการของคุณพ่อนะคะบอกว่า พ่อสอนเพชรอาการทรุดหนัก
หามส่งโรงพยาบาลตอนนี้อยู่ห้องไอซียูยังไม่ได้สติ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงคุ้มครองพ่อด้วยนะครับ
คือพอมีโพสต์นี้มาต้องบอกว่าช็อกแฟนนะคะ
แฟนเพลงของคุณสอนเพชรเนี่ยทั้งประเทศเลย
สัปดาห์ก่อนเนี่ยคุณสอนเพชรเพิ่งถูกหามส่งโรงพยาบาลหลังจากอาเจียนหนัก
แล้วหลังจากนั้นก็กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้ไม่กี่วันนะคะ

วันนี้นะคะทีมข่าวของไทยรัฐทีวีโทรไปถามคุณแขกค่ะ
ซึ่งก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนดึกจู่คุณพ่อก็วูบแล้วฟุบลงไปบนที่นอนแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ลิ้นตัวเองจนลูกชายต้องรีบเอาผ้ามาอุดไว้ที่ปากเพราะกลัวว่าอาจจะเป็นอันตรายนะคะ
แล้วก็เล่าบอกว่าระหว่างที่นำตัวคุณสอนเพชรส่งโรงพยาบาลหยุดหายใจนะคะท่านหยุดหายใจ
แต่ว่าจากบ้านมาถึงโรงพยาบาลสิริราชเนี่ยโชคดีใช้เวลาแค่ห้านาทีพอถึงมือหมอคุณหมอก็ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตจนคุณพ่อกลับมาหายใจได้
ตอนนี้สั่งห้ามเยี่ยมนะคะคุณแขกที่เป็นลูกบอกว่ายอมรับเลยว่าอาการค่อนข้างหนักและต้องเฝ้าระวังชั่วโมงต่อชั่วโมงค่ะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะที่มีข่าวว่าป่วยหนักก็คือคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มค่ะ
คุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราได้รับการเปิดเผยจากตลกรุ่นใหญ่คุณเป็ดเชิญยิ้มค่ะบอกว่าคุณโป๊งเหน่งป่วยด้วยอาการปอดทะลุ
คือตอนแรกเนี่ยคุณเป็ดจะติดต่อไปเล่นก่อนบ่ายคลายเครียดค่ะ สามสี่ ครั้งแล้วแต่ถูกปฏิเสธ โทรไปก็ไม่รับก็เลยไปถามกับคุณนุ้ยเชิญยิ้ม
ปรากฏว่าก็เลยทราบข่าวว่าคุณโป๊งเหน่งป่วย และตอนนี้รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
และไม่สามารถเดินไปไหนได้แล้วนะคะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยทั้งหัวใจตีบความดันเบาหวานและต้องฟอกไตด้วยนะคะ
ส่วนปอดตอนนี้ก็รอเข้ารับการผ่าตัดค่ะ
สาเหตุที่ทำให้คุณโป๊งเหน่งอาการสุดหนักเป็นเพราะว่าเจ้าตัวสูบบุหรี่ค่ะ
อาเป็ดตอนนี้เป็น ในฐานะที่เป็นครอบครัวนักแสดงตลก
บอกว่าตั้งใจที่จะช่วยเหลือครอบครัวของคุณโป๊งเหน่งอย่างเต็มที่นะคะ
แล้วก็คนในวงการบันเทิงในวงการตลกก็รักกันรักใคร่กันนะคะ
ล่าสุดคุณกิฟต์โคกคูณนะคะซึ่งสนิททั้งคุณโป๊งเหน่ง
คุณคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณก็ประกาศเลยค่ะขอบวชสิบห้าวัน
วันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ล่ะค่ะที่วัดรังหมัน อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
เพื่อที่จะขอให้ส่งผลบุญให้ทั้งสองท่านหายป่วยโดยเร็วค่ะ